ก็จะมักจะมีทั้งคำทำนายการวิเคราะห์นะครับ
มุมมองต่างจากทั้งนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์
เปิดมุมมองให้เห็นกันเรื่องของเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ส่วนนักโหราศาสตร์ก็เปิดมุมดวงให้เห็นกัน
เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหมือนกัน
ความคิดความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์กับนักโหราศาสตร์
สวนทางกันนะคุณระหว่างดีขึ้นกับแย่ลง
ดังนั้นติดตามได้จากการวิเคราะห์ของอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
มีคนอยากรู้เยอะเลยครับว่าเศรษฐกิจปีนี้
ปีหกสองจะเป็นยังไง

เวลาไปอ่านคำพยากร

หลายฝ่ายไม่ค่อยตรงกัน
คนอยากรู้ว่าเศรษฐกิจปากท้องจะเป็นยังไง
เศรษฐกิจภาพรวมเป็นยังไงมันจะกระทบต่อ
เศรษฐกิจย่อยมาถึงครอบครัวเราไหม

ฉะนั้นเปิดปีใหม่ขึ้นมาวันนี้
ขอหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้หน่อย

มีนักโหรศาสตร์มีคนทำนายอะไรออกมาเยอะ
ถ้าเราเชื่อเรื่องอิทธิพลของดวงดาว

มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของโลก ของสัตว์ของมนุษย์ได้

โหราจารย์ทั้งหลายเนี่ยที่มีชื่อเสียงเขาทำนายยังไง
เพราะว่าอย่างน้อยก็จะเป็นจะได้เห็นว่า
สถิติที่เก็บมาจากโหราศาสตร์
เมื่อมันถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เชื่อได้ไหม
ผมยกตัวอย่างวันนี้มีโหราจารย์หลายคน
แต่ว่าคนที่ผมคิดว่า มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จัก
คนนี้เลยในจอเนี่ย บุษลินปัธมาคม
ท่านทำนายทายทักอยู่ในหนังสือพิมพ์มติชน
ท่านบอกว่าสังคมปีหกสองจะแย่ลงจากปีก่อน
เศรษฐกิจจะตกต่ำเหมือนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นี่

พฤหัสข้าวราศีธนูจะสงบขึ้น
จากนั้นสังคมจะดีขึ้นกว่าช่วงต้นปี

ถ้าเชื่อตามนี้ก็แปลว่าตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงตุลา

อีกคนนึง โสรัจจะนวลอยู่
โสรัจจะนวลอยู่นี่เขา เขาให้สมญานามว่านอตรมุตเมืองไทย
โสรจาเนี่ยมาดุเลยครับบอกปีหกสองประคองตัวยาก
ทุกอาชีพบริษัทยิ่งใหญ่จะสุดต้องปลดคน
คนจนน่าเป็นห่วงเพราะค้าขายตกต่ำ
คนจะตกงานแก้ไขไม่ทันอาจจะเกิดชุนละมุน
กุมภาหกสองเป็นต้นไปจะส่อข้าวเศรษฐกิจการค้า
คนที่ร่ำรวยจะจนลง นี่ นัก โหลศาสตร์สองคน
ที่จริงก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนครับ ฟองสนานจามอนจันทร์
แม้กระทั่งดรโกรง ที่เป็น เป็นนักพยากรที่เรียกว่ามือสมัครเล่น
ก็ออกมาแนวแนวเดียวกันคือแนวที่ว่า น่าเป็นห่วงเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ
เอาทีนี้ เรามาดูว่า มุมมองของนักวิชาการ
นักเศรษฐศาสตร์นักธุรกิจ นัก นักอุตสาหกรรม
ปรากฏว่าไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ โหนทำนาย
บางคนบอกว่าเศรษฐกิจปีหกสอง
จะดีกว่าปีหกหนึ่งด้วยซ้ำไป เอาเราเริ่มต้นที่
เลขาธิการสภาพัฒน์ ดรทศพรสิริสัมพันธ์
ท่านพูดยาวแต่สรุปได้ว่า เศรษฐกิจไทยปีหกสอง
ยังขยายตัวได้อยู่ครับ นี่แหละ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
การส่งออก จะลดลงจากปีหกหนึ่งส่งออกนี้แย่หน่อย

จะขยายตัวลดลงนี่เลขาธิการสภาพัฒน์นะ
ซึ่ง สภาพัฒน์เนี่ยเขาถือว่าเป็น หน่วยงานที่รวบรวมตัวเลขด้านเศรษฐกิจ
ประธานสภาอุตสาหกรรมชื่อสุพรรณมงคลสุธี
ประธานสภาอุตสาหกรรมท่านมองว่า ไตรมาสแรกเนี่ยจะขยายตัวดีอยู่
จากมาตรการส่งเสริมเศรษฐกิจ ฐานรากของรัฐบาล
ฉะนั้นในไตรมาสแรกเนี่ยดีอยู่
จากประธานสภาอุตสาหกรรมแล้วรองประธานหอการค้า
นี่เขาก็เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจเรื่องการค้าเรื่องเศรษฐกิจ
คุณวิชัยอัศลัศกร
คุณวิชัยเนี่ยบอกว่าเศรษฐกิจไทย
แปลว่าแย่กว่าปีหกหนึ่ง ทีนี้ เขาพยากรณ์ว่าชาวบ้านต่างจังหวัด
จะมีค่าใช้จ่ายที่ฝืดเคืองให้ระมัดระวัง
รายได้จะไม่พอรายจ่าย ความเหลื่อมล้ำ เศรษฐกิจฐานราก
บวกกับเศรษฐกิจมหาภาคเนี่ยจะมีความเหลื่อมล้ำมาก
ไม่กี่ตระกูลเนี่ย ร่ำรวยมหาศาลขึ้น
แต่เศรษฐกิจฐานรากชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้า
ชาวบ้านอย่างเราเรากลับแย่ลง
แล้วก็มีช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจมากขึ้น
เอาทีนี้ ภาคอสังหาริมทรัพย์การก่อสร้างบ้านการก่อสร้างคอนโดทั้งหลาย
อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะมีผลกระทบในเชิงบวกและเชิงลบต่อเศรษฐกิจ
คุณเศรษฐาทวีสิน เขาเป็นกรรมการผู้จัดการ สร้างบ้านจัดสรรบริษัทแสนสิริใหญ่โต
คุณเศรษฐาบอกว่าการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน โครงการขนาดใหญ่
น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในได้มาก จะทำให้เกิดการจ้างงานมากขึ้น
ทำให้มีทุนไหลเข้ามาในประเทศมากขึ้น
นี่ถ้าสมมุติว่าโครงการใหญ่เมกะโปรเจกต์ทั้งหลาย
ดำเนินไปเดินทางไป ตามเป้าหมายนะ

นักธุรกิจรายใหญ่
อย่างคุณสุประชัยเจียรวานนท์
คุณสุภาชัยบอกว่าผมมองภาพรวมเศรษฐกิจโลกในทางบวก
แม้จะมีความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน

สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
น่าจะเป็นอีกปีที่ดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจไทย
การเลือกตั้งก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยบวกได้
สรุปในทัศนะของคุณสุประชัยก็คือว่า

จะเป็นปีที่ดีของประเทศไทยนี่
ทีนี้เอาล่ะ
มาดูคนสุดท้ายซึ่งมีความสำคัญมาก
ต่อการบริหารเศรษฐกิจ

คุณอดีศักดิ์อภิษักตันติวรวงศ์
คุณอภิษักเนี่ยในฐานะรัฐมนตรีคลัง

การไหลออกของเงินการเลือกตั้งไทย

มีรัฐบาลที่มั่นคงสามารถเดินหน้า
ต่อนโยบายต่างไปได้แต่ถ้าไม่เรียบร้อย ตัวใครตัวมัน
เอ้าท่านใช้คำว่าถ้าการเลือกตั้งไม่เรียบร้อยตัวใครตัวมัน
ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยถือว่ากินบุญเก่า
เศรษฐกิจไทยมันหยุดนิ่งมากว่าสิบปีแล้วในช่วงที่มีปัญหาการเมือง
เกิดการประท้วง แต่ว่าอย่างไรก็ตามกระทรวงคลังยังประเมินว่า
เศรษฐกิจปีหกสอง เติบโตเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากต้องการให้เศรษฐกิจของไทย
โตเต็มศักยภาพไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำไม่ได้จะกระทบต่อเป้าหมาย
งบสมดุลตั้งไว้ในอีกแปดปีข้างหน้า สุดท้ายท่านบอกอย่างนี้
ปีนี้มีแนวโน้มที่สงครามการค้ากระทบเศรษฐกิจไทยและยาวนาน
ทั้งธนาคารโลกกองทุนการเงินระหว่างประเทศองค์การเพื่อความร่วมมือการพัฒนาเศรษฐกิจ
เขาระบุตรงกันว่า ผลจากสงครามการค้าทำให้เศรษฐกิจโลกลดลง
โดยเศรษฐกิจโลก พีคสูงสุดผ่านไปแล้วเมื่อปี หกหนึ่ง
ฉะนั้นโดยภาพรวมน่าเป็นห่วงครับ โดยภาพรวมน่าเป็นห่วง
ประชาชนอย่างเราเราท่านท่านควรจะตั้งรับยังไงครับ
ควรจะตั้งรับยังไง ผมว่า เศรษฐกิจพอเพียง ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น
ตั้งรับไว้ก่อน มีเงินสดเก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งหลงละเริง
อย่าเพิ่งไปใช้เงินเกินตัวยังอยู่ได้ครับ ยังอยู่ได้ครับ
เรายังมีปัจจัยอะไรหลายอย่างที่จะทำให้เราไม่กระทบเหมือนในหลายประเทศ
ฉะนั้นถ้าไม่ใช้เงินเกินตัวไม่ใช้เงินในสิ่งที่ไม่จำเป็น
หยุดช้อปปิ้งซะบ้างคิดว่าที่มีอยู่ก็พอแล้ว อยู่ได้ครับ
นี่ก็เอาเรื่องเศรษฐกิจภาพรวมมาฉายภาพให้เห็นจากหลายมุมมอง
ในช่วงเริ่มต้นปีใหม่นี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณนะครับก็อย่างที่อาจารย์บอกเนาะพอเพียงไว้ก่อนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ
แล้วก็อาจารย์ครับตกลงเราจะฟังทางดวงดาวหรือว่าทางนักเศรษฐศาสตร์เนี่ย
ก็ผมคิดว่า ผมคิดว่าเอาเถอะ ครับ ทำอย่างที่ที่ว่าเนี่ยคือจะซื้ออะไรเนี่ย
ไปเห็นรองเท้าเอ๊ะเอาไว้ก่อนเถอะเราก็มีเยอะแล้วไปเห็นเสื้อผ้าเฮ้ยเราก็พอมีเยอะแล้ว
คือคือประหยัดส่วนเกินไม่ต้องประหยัดส่วนที่จำเป็นหรอกอยู่ได้
ขอบคุณครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทย
เขาบอกว่าจะเริ่มทำอะไรคือตั้งต้นตั้งเป้าเอาไว้ตั้งแต่ต้นปี
พลังช่วงนี้มันจะมานะ แล้วเดี๋ยวตลอดปีมันก็จะเป็นปีที่ดีนะคะคุณผู้ชม เออ ครับ ครับ